วันนี้ในโลกออนไลน์นะฮะก็มีการแชร์แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของ
โพสต์โพสต์หนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายภาพตัวเอง
ใบหน้าเลือดอาบซิลิโคนจมูกทะลุออกมา
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองให้ฟังในเฟซบุ๊ก
บอกว่าไปคบกับผู้ชายคนหนึ่งสองเดือนกับสิบหกวันถูกทำร้ายร่างกายไปสามครั้ง
โอ้โหแต่ละครั้งนั้นก็เลือดอาบทุกครั้งคุณผู้ชมล่าสุดมันก็หนักหน่อย
ลิโคนทะลุต้องการจะให้ครอบครัวฝ่ายชายรับผิดชอบเรื่องของเงินค่าทำจมูกใหม่
ค่ารักษาพยาบาลต่างตอนแรกครอบครัวฝ่ายชายรับปากจะให้เงิน
แต่จนถึงตอนนี้ไม่ได้สักบาทเดียวนะฮะก็เลยเอาไปโพสต์แบบนี้ต้องการจะให้เป็นอุ
หอนล่าสุดฝ่ายชายเองก็ไปเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คเหมือนกันว่า
เขายอมรับเขาเป็นคนทำร้ายแฟนเขาจริงนะครับ
ภาพนี้โลกออนไลน์โดยที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งออกไปโพสต์ภาพของตัวเอง
เป็นภาพใบหน้าเปลือเปื้อนเลือดซิลิโคนจมูกทะลุออกมาครับ
บอกว่าถูกแฟนนุ่มที่เพิ่งจะคบกันแค่สองเดือนสิบหกวันทำร้ายร่างกายถึงสามครั้ง
เตะทั้งต่อยเข้าที่หน้าจมูกเพิ่งทำมาไม่ถึงปีซิลิโคนต้องทะลุออกมา
เหตุเพราะว่าทำให้แฟนหนุ่มไม่พอใจ คือเธอเนี่ยเคยบล็อกผู้ชายคนหนึ่งใน เฟซบุ๊ก
แล้วไปปลดบล็อกออกมา แล้วแฟนหนุ่มรู้ก็เลยไม่พอใจ หึงหวงก็เลยทำร้ายเข้า
เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นสักประมาณต้นเดือนเมษายนก่อนสงครานครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา ตัวเธอเนี่ยอยู่กับเพื่อนในห้องนะสองคน
แต่จังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายคือที่คบกันเป็นแฟนเนี่ยเข้าไปทำร้ายร่างกายเพื่อนที่สองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยพยายามห้ามแล้วช่วยกั้นช่วยปรามแล้วแต่ก็ไม่อยู่เอาไม่อยู่นะครับเธอถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บที่จมูกอย่างหนักม
ซึ่งหลังจากถูกทำร้ายเพียงหนึ่งวันเธอเนี่ยเดินทางไปกรุงเทพเพื่อไปถอดซิลิโคนออกนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องคือสิบแปดเมษายน
ทางครอบครัวฝ่ายชายติดต่อมา
บอกว่าเดี๋ยวจะขอผ่อนจ่ายค่าเสียหายให้นะ

แล้วก็เห็นใจผู้หญิงก็เลยยอม
แต่เมื่อขอเงินสี่พันบาทจากฝ่ายครอบครัวของผู้ชาย
เพื่อขอเป็นค่าเดินทางจะกลับไปที่ร้อยเอ็ด
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยไม่ยอมให้ครับ
ซึ่งค่ารักษาจนถึงปัจจุบันรวมแล้วสักประมาณ สองหมื่น บาท

ครอบครัวของเธอเองก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชาย

บอกว่าเนี่ยนะเป็นอุทาหรณ์

อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเรานะครับ
บอกว่าจนถึงวันนี้ยังไม่ได้เงินช่วยเหลือจากแฟนนุ่มและครอบครัวเลย

แต่ก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะชดใช้ให้อย่างไรนะครับ
วันที่ไปลงบันทึกประจำวันอะเขาก็บอกเขาจะรับชดใช้ค่าเสียหายอะไรทุกอย่างแต่เขาเขาคุยกับหนูว่าเขาจะชดใช้ให้หนูแต่ประมาณว่า เป็นจำนวนเงินที่จำนวนเงินไม่นิ่งอะ
ค่ะแต่หมดภายในปีนี้หนูก็เลยบอกว่ามันนานไป
เพราะจมูกหนูเขาให้พักสามเดือน

มีแต่ยายหนูมีแต่ที่บ้านหนูวิ่งหาเงินให้หนู
ตอนนี้ค่ารถค่าไปมา

แล้ววันที่ยี่สิบ ห้านี้จะถึงเนี่ยหนูก็ต้องไปตัดไหม อืม

ให้หนูสักบาทค่ะ อืม

ที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับทีมข่าวเรา นะครับ

ก็ยังบอกอีกว่าในวันศุกร์นี้

จะเดินทางไปพบกับร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพ.

ไม่ใช่ปล่อยให้เธอนั้นต้องดิ้มรนหาเงิน
รักษาตัวเพียงฝ่ายเดียวเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ

ทางด้านของผู้ชายแฟนนุ่ม

ที่ระบุว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ผมผิดที่ผมทำผมยอมรับ
ไม่ขออธิบายอะไรเพิ่มเติมครับ
ความจริงยังไงก็คือความจริง
ผิดคือผิดไม่ขอแก้ตัวใด

ว่าฝ่ายหญิงเขาต้องการเงินค่ารักษาที่เขาบาดเจ็บ